หากพูดถึงราชาแห่งผลไม้อย่างทุเรียนนะครับ
สิ่งที่หลายคนจะนึกถึงทันทีก็คือกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
บางคนบอกว่ากลิ่นของมันหอมเข้ากับความหวานมันของมันนะครับ
แต่บางคนก็ได้แต่อุดจมูกเพราะว่าทนไม่ไหวกับกลิ่นที่พวกเขาบอกว่าเหม็นเกินจะทน
แต่ว่าไม่ว่าจะมีความรู้สึกต่อกลิ่นของทุเรียนอย่างไรนะครับ
วันนี้มีนักวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ที่มาของกลิ่นทุเรียนได้แล้ว
โดยการค้นพบดังกล่าวยังสามารถต่อยอดเพื่อพัฒนาทุเรียนไร้กลิ่นได้ด้วยนะครับ
ความลับของทุเรียนนี้ถูกเปิดเผยโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งคลั่งไคล้ทุเรียนในสิงคโปร์นะครับ
พวกเขาใช้เวลานาน สาม ปี ด้วยเงินทุนของตัวเอง จนกระทั่งตอบคำถามได้ว่า
กลิ่นของทุเรียนมีที่มาอย่างไร
โดยผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวรสารพันธุศาสตร์ธรรมชาติ
ระบุว่ากลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทุเรียน เกิดจากกระบวนการผลิตกำมะถันในระดับสูงภายในลูกทุเรียนเอง
แม้ว่ารักษณะภายนอกของทุเรียนจะมีหนามแหลมแล้วก็แก่ยาก
แต่ทีมนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้บอกว่ากลิ่นที่รุนแรงของทุเรียนถูกสร้างขึ้นโดยกลไกธรรมชาติ
เพื่อดึงดูดให้สัตว์เข้ามากินทุเรียน ซึ่งผลพลอยได้ก็คือสัตว์เหล่านั้นนะครับจะทิ้งเม็ดทุเรียนลงพื้นดิน เป็นตัวช่วยสำหรับการขยายพันธุ์ทุเรียนต่อไป
นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าการค้นพบต้นกำเนิดกลิ่นของทุเรียนเป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนที่มีกลิ่นจางลงหรือไม่มีกลิ่นเลย
เพื่อเอาใจคนที่อยากจะลองชิมรสชาติของทุเรียนแบบที่ไม่มีกลิ่นมากวนใจ
แต่การพัฒนานี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นที่พอใจสำหรับคอทุเรียนเท่าไหร่นัก
เพราะว่าในเครือข่ายสังคมออนไลน์ มีผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนจำนวนหนึ่ง ออกมาคัดค้านอย่างติดตลกครับ
บางคนบอกว่าหากจะกินทุเรียนที่ไม่มีกลิ่นก็ควรไปกินช็อกโกแลตแทนจะดีกว่าครับ